คุณผู้ชมข่าวนี้กระตุกหนวดเสือที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
บ้านอยู่ห่างจากโรงพักไม่ไกลนะสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง
แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยเล่นไพ่กันจ้ะ โอ้โหไม่กลัวเลย โอ้โหไม่กลัว เลย
แล้วท้ายที่สุดนี้ตำรวจทำยังไงเดี๋ยวต้องดูกันหน่อยค่ะ
ถึงบ้านจะอยู่ใกล้โรงพักแต่เจ้าหน้าที่ที่เขาไปจับกลุ่มเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะคุณผู้ชม ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดร้อย
เขาได้รับแจ้งมาว่าพลเมืองดีเนี่ยบอกมาบอกว่าอุ๊ยมีคนแอบเล่นเล่นไพ่
อยู่ที่บ้านเนี่ยที่หมู่สองตำบลขามเปี้ยอำเภอโพชัยที่ร้อยเอ็ด

ทางด้าน นายวัชิระ ชัย เพชรไม่ต้อง ตาย ก็ได้
ทางผู้ช่วยป้องกันจังหวัดร้อยเอ็ดชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดร้อย
เคลื่อนที่เร็วที่อำเภอโพชัย
ไปเลยจ้าเคลื่อนที่เร็วจริงเข้าไปตรวจสอบบ้านหลังนี้
แล้วก็ไปจับกลุ่มคนที่ลักลอบเล่นการพนันได้
ทั้งนักพนันผู้ชายนักพนันผู้หญิงทั้งหมดหกคน แหมไปเปิดประตูดู
มีใครอยู่ในตู้เสื้อผ้าไหม อ้าวอยู่ตรงไหนมาแล้วจ้าชุด
ปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองมาแล้วแม่ดูสิหลักฐานเห็นแบบไม่ต้อง
เอาอะไรมาปิดเลย มีอะไรบ้างเมื่อกี้ไพ่ มีเงินสดของกลาง ค่ะ
บาทไพ่หนึ่งสำรับนะคะทีนี้ก็เลยต้องบันทึกจับกลุ่มแล้ว
ก็แจ้งข้อกล่าวหาข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันแล้วก็มี
ข้อหาฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไข
สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนรวมถึง
ของกลางก็คือไพ่หนึ่งสำรับแล้วก็เงินสดเนี่ยนะคะนำส่งพนัก
งานสอบสวนสภ.โพชัยเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
ไปคุณผู้ชมพรกรฉุกเฉินที่ห้ามรวมตัวกันเล่นอะไรตรงนี้
คือพรกฉุกเฉินนี่เดี๋ยวรอนะ วันอังคารหน้าครมไปประ
ชุมสัญจรที่ระยอง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสบคชุดใหญ่
เขาก็มีมติออกมาแล้วว่าจะให้ขยายพรกรฉุกเฉินต่อไปอีก
เดือนก็คือเดือนกันยายนเดี๋ยวรอทางคอรมอว่าจะออก
มาว่ายังไงแต่ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นนะนะ ค่ะแต่ว่ายังไง
ก็ตามไม่ว่าสถานการณ์ปกติหรือมีพรกฉุกเฉินเนี่ยก็ควร
ที่จะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเรื่องการเล่นการพนันก็ไม่
ควรจะต้องทำอยู่แล้ว โอ้โห อยู่ใกล้กับโรงพักแท้ๆ